กลับมาติดตามข่าวกันต่อในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับคุณผู้ชม
ก็จริงไม่อยากเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นแต่มันมีเยอะเหลือเกินนะครับ
อย่างวันก่อนเห็นเขาแชร์คลิปกันในโลกโซเชียล
เป็นผู้ชายสองคนนะคะรุมทำร้ายวัยรุ่น
แล้วก็มีการเอาศพไปทิ้งที่สนามฟุตบอลที่ขอนแก่น
จนทำให้ชายวัยสิบเจ็ดที่ถูกทำร้ายคุณผู้ชมเสียชีวิต
ซึ่งณตอนนี้ตำรวจก็ทราบชื่อผู้ตาย
ผู้ตายชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะชื่อเรสบ้านตูม
แล้วเขามีประวัติเคยไปยุ่งเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
แล้วก็สาเหตุที่ถูกรุมทำร้ายครั้งนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดปมประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
ทีนี้มันมีคลิปที่มันมีการแชร์ในโลกโซเชียล
เป็นคลิปวินาทีการถูกทำร้ายเดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือเป็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้น
มันมีกลุ่มคนร้ายมารุมทำร้ายวัยรุ่นผู้ชายวัยสิบเจ็ดปี

เลยนะคะเอาไม้ตีเตะซ้ำอีกหลายครั้ง
จนทำให้วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดเสียชีวิต
แล้วก็มีคนมาเจอศพอยู่ที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
คลิปนี้ความยาวประมาณสักหนึ่งนาทีสามสิบสี่วินาที
คือมีคนร้ายที่เป็นผู้ชายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
มารุมทำร้ายแล้วในคลิปถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังดีดี
จะได้ยินเสียงวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีร้องขอชีวิต
คือถามกับคนร้ายเลยว่าผมทำอะไรใคร
ผมทำอะไรผิด เออค่ะ ผมผิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็ พอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุตำรวจภูธรบ้านเป็ดพร้อมกับแพทย์เนี่ย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินทางมาค่ะ
มาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุพบว่าศพเนี่ยมีบาดแผลชะกัน
ถูกตีด้วยของแข็งบริเวณไทยทอยก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ใกล้บริเวณนั้นไปเจอทั้งท่อนไม้เจอก้อนหิน
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด
ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
รู้ชื่อผู้ตายว่าผู้ตายเป็นชาวบ้านตูม
อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ฉายาของเขาก็คือเรทบ้านตูม
ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแถวนั้น
ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาในจุดที่เกิดเหตุมากันสองคัน
แล้วก็มีเสียงคนถูกรุมทำร้ายถูกทุบตีหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปแค่คันเดียว
ส่วนแนวทางในการสืบสวนตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็พบว่าก่อนที่ผู้ตายแล้วก็เพื่อนสนิทอีกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวกัน
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุเพื่อนสนิทอีกคนนึงหายตัวไป
ตอนนี้ชุดสืบสวนก็เลยต้องเร่งตามตัวเพื่อนสนิท
ผู้ตายอีกคนที่หายตัวไปเอามาสอบปากคำ
ว่ามีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไหม

ผู้ตายเคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
แล้วก็เพิ่งพ้นจากสถานพินิษฐ์มาได้เดือนหนึ่งนะคะ
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมีเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
อาจจะไปพบกับคู่อริเก่าในสถานบันเทิง
แล้วก็มีการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ติดตามมารุมทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วตอนนี้มีการสั่งให้ชุดสืบสวนสอบสวน
ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะคะ ครับ